พาลงใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
โจรกรรมรถจักรยานยนต์ออกอารวาสค่ะ

ตอนนี้ตำรวจรวบตัวได้แล้วสี่หนีไปหนึ่งนะคะ
นี่จุดแรกกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
หอพักค่ะคุณผู้ชมพฤติกรรมพฤติการเนี่ยเห็นหมดเลยนะคะว่าทำอะไรบ้างเรามีให้ดู
เนี่ยสักประมาณสี่จุดหลักๆด้วยกันต้องใช้คำว่าตระเวนนะคะแล้วก็แบ่งงานกันทำคือแต่ละคนก็รับหน้าที่แต่ละอย่าง
ไปอะค่ะ ผู้ต้องหาเนี่ยที่ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้
เลยนะคะแต่ละที่เนี่ยพฤติกรรมของกลุ่มนี้ก็คล้าย
รถจักรยานยนต์ออกมานะคะนี่ตำรวจรวบตัวได้
แล้วนะคะตำรวจโรงพักเฉลิมพระเกียรติของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วที่แสบสุดเลยเนี่ยหัวหน้าแก๊งอายุสิบแปดปีคุณ
เองเหรอเป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปี
แฟนสาวเนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดปีชื่อว่านางสาวปิ่นอนงหยูทองคำนะคะ
ถูกจับกุมได้ในพื้นที่โรงพักเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับของกลาง
โอ้โหฟังนะมีอะไรบ้าง รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟแปดคัน มีอะไรบ้าง
ซากรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟที่ถูกชำแหละแล้วอีกหนึ่งคันค่ะ
แผ่นป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ถูกถอดออกมาหกป้าย
แล้วก็ของกลางอีกเพียบดูเห็นไหมซ้ายมือเนี่ยคือของกลาง
ผู้ต้องหาอีกสองคนที่ร่วมขบวนการด้วยชื่อว่านายไตรรงศรีสัญจรอายุ ยี่สิบห้า ปี
อีกคนชื่อว่านายอภิรักษ์ทองสุกอายุยี่สิบสามปีสองคนนี้ ถูกจับกุมขณะที่กบดานอยู่ที่อำเภอท่าศาลา
ส่วนอีกคนหนึ่งตอนนี้หลบหนีไปนะคะตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะคะ
ไปสอบสวนเยาวชนชายอายุสิบแปดปีเป็นหัวหน้าแก๊งเป็นหัวโจก
รับสารภาพบอกว่าออกตระเวนโจรกรรมโดยมีการแบ่งงานกันทำกับลูกทีม
คือนายไตรรงกับพวกจะรับคำสั่งหรือว่าใบสั่งจากตัวเองเนี่ยอีกทีหนึ่งเพราะว่าก่อนหน้าที่จะรับใบสั่งจากตัวเองเนี่ยคือคำสั่งจากตัวเองเนี่ย
โจอายุสิบแปดปีที่เป็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยเขาตระเวนไปดูลาดเหลาไว้ก่อนอืม
พอตรงจุดไหนที่ตัวเองคิดว่าโอเคก็จะชี้เป้าให้นายไตรรงให้นายอภิรักษ์เนี่ย
ไปทำตามที่วางไว้หลังจากได้รถมาเสร็จแล้ววิธีการคือโพสต์ขายทางออนไลน์
แล้วตำรวจเข้าไปดูไปตรวจสอบจากนี่แหละค่ะที่คุณโพสต์ขายทางออนไลน์
น์ที่คุยกันในกลุ่มไลน์แล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
สาวย้อนกลับไปจนกระทั่งรวบได้เกือบครบแก๊งนะคะหัวหน้าแก๊งหัวโจกวัยสิบแปดปี
ยังเล่าไม่จบบอกว่าวีรกรรมของเขานะ ยังไง ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมา
โจรกรรมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่อำเภอเมือง
ช่วงเดือนกลางเดือนที่ผ่านมาโจรกรรมไปแล้วยี่สิบคัน เออ นะ
มาขายในราคาคันละห้าพันบาทค่ะแล้วจะบอกว่า
ออกไปขโมยรถแบบเนี้ยแทบจะทุกวันบางวันเนี่ย
ได้ถึงสามคัน อาชีพหลักเลยนะคะ อาชีพหลัก
ไม่ต้องมีอาชีพเสริมอาชีพหลักเลยค่ะทีนี้หลังจากที่สอบสวนตำรวจ
สามารถควบคุมตัวทั้งสี่คนได้นะคะก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ที่หนีไปอีกหนึ่งคน มาด้วย ค่ะ อืมตามไม่ครบนะคะ